พาไปดูกระบะสองคันซิ่งแข่งกันที่ปัตตานีหน่อยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาตัดหน้าทีนี้ก็เลยกลายมาเป็นอุบัติเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนที่รถกระบะเนี่ยชนหน่อยค่ะ
ขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะก่อนถึงปั๊มน้ำมันบนถนนสาย
สี่สิบสอง เพชรเกษมที่อำเภอเมือง
แล้วรถกระบะสองคันดูสิคะเขาขับมาเหมือนกับแข่งกันอะ
แล้วคันนึงเนี่ยติดโครงเหล็กตะแกงอีกคันนึงเป็นเชฟโรเลตสีบอล
โอ้มันปาดไปปาดมาพยายามจะ แซงกันให้ได้เลยนะ ใช่ค่ะ เออ
จังหวะเนี้ย เนี่ยโอ้โห
กระบะเชฟโรเล็ตที่อยู่เลนกลางหลบไม่ทันไง

แล้วมอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นตกข้างทางแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้

ไม่คือคุณทั้งสองคันเนี่ยขับมาแบบไม่สนใจรถคันอื่น

นี่ไงคือน่าจะแข่งกันมาอยู่ก่อนแล้วชิงความเป็นเจ้าถนน
ทีนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กับคนที่ซ้อนเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะ
แล้วยังถูกรถกระบะเนี่ยคือเหมือนกับว่า เหมือนกับลากไปอะ

แล้วคนที่ขับรถกระบะจอดข้างทางลงมาช่วยเหลือ
เอาตัวของทั้งคนขี่คนซ้อนส่งโรงพยาบาลปัตตานี
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะก็คือนางสาวนุสรีนิอาลีอายุ ยี่สิบ ปี
ได้รับบาดเจ็บทั้งหัวทั้งตาบวม
มีบาดแผลสาหัสเหมือนกันนะคะตรงแขนขวาตรงนิ้วมือ
แล้วแผลถลอกเนื้อมันหลุดไปหมดเห็นกระดูกค่ะคุณผู้ชม

ส่วนคนซ้อนเนี่ยคือนางสาวนูรฮาฟีซาลาเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ก็มีบาดแผลถลอกหลายแห่งเลย
ทั้งสองคนนี้ยังพอยังพอยังพอพูดได้บ้าง
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเดินทางไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า
คือบิ๊กซีปัตตานีค่ะก็อยู่ห่างจากตรงที่เกิดอุบัติเหตุ
สักประมาณสองกิโลเมตรแต่มาเจออุบัติเหตุซะก่อน
ทีนี้ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมที่ชี้ไม้ชี้มือ
นี่คือนายอับดุลคอลิกแวร์มิงอายุห้าสิบสี่ปี

ก็บอกว่าผมเนี่ยกำลังจะไปขายของที่อำเภอโคกโพ

มอเตอร์ไซค์เขาขี่ข้ามไปยังเลนซ้าย
เพื่อที่มอเตอร์ไซค์จะกลับรถ
ก็ตัดหน้ารถกระบะอย่างกระชั้นชิด
ทีนี้คนขับกระบะก็เบรกไม่ทันค่ะ
พุ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เลย
ส่วน คนที่ทำงานอยู่ใกล้ปั๊มจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือนายบุญตาคินันติอายุห้าสิบสามปี
ก็เล่าให้ฟังผมเนี่ยได้ยินเสียงรถชนดังมากเลย
ก็เลยวิ่งออกไปดูเห็นคนเจ็บอยู่ใต้ท้องรถนะ

แล้วก็เอาตัวคนเจ็บออกมาจากใต้ท้องรถกระบะ
ซึ่งคนที่ติดอยู่หน้ารถกระบะเนี่ยอาการจะสาหัสสุด
ดังนั้นก็เลยฝากเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
เอาดูพลเมืองดีที่เขาอยู่ใกล้จุดที่เกิดเหตุพูดหน่อยค่ะ เจอคนเจ็บอยู่ใต้ท้องรถครับก็เลยต้องช่วยกันยกรถแล้วก็ดึงคนเจ็บออกมาอยู่ข้างนอก สองคนนะครับการใช้รถใช้ถนนร่วมกันผมว่าน่าจะ กี่คนอะพี่
คุณผู้ชมคือพอตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มอเตอร์
คือเขาเหมือนกับจะไปกลับรถอะ แล้วมันก็เลยทำให้เฉียวชน
คือเขาก็ไม่ทันดูหรอกเพราะว่าสองคันนี้มาเร็วจริง
ใช่ใช่มันก็เลยเป็นจังหวะของการเกิดอุบัติเหตุ

คือสองคันเขาก็ไล่บี้กันมาแบบนี้นะ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ทางตำรวจสภเมืองปัตตานีเนี่ยเขาก็บอกว่าสอบปากคำคนที่ขับรถกระบะแล้วนะ
จะตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้าน
อย่างน้อยเนี่ยคันที่ขับตามมาเนี่ยแหละค่ะ
จับภาพได้แล้วก็เป็นหลักฐานเลย
รวมถึงจะสอบถามพยานแวดล้อมที่เขาเห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะเรียกคู่กรณีก็คือกระบะทั้งสองคันไปสอบสวนเพิ่มเติม

รวมถึงคนเจ็บทั้งสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค
แล้วก็ตอนนี้อาการก็ยังได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ